ด้วยลวงหนุ่มคนนึงมาฆ่าฝังดินนะคะจากสืบเนื่องจากเรื่องของความสัมพันธ
จะเป็นรักสามเศร้ามีกิ๊กมีอะไรกันเนี่ยแหละค่ะแล้วตัวคนก่อเหตุที่เป็นมือยิง
เป็นมือฆ่าเนี่ยนะคะก็ถูกตำรวจจับตัวได้
แต่เป็นการจับตายเพราะว่ามีการยิงต่อสู้กัน
ทีนี้มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่จับภาพนาทีที่
นายโอผู้ต้องหาคนนี้ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมเอาไว้ได้
เนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยบุกเข้าจับตัวนายสมศักดิ์เล็ดรอด
หรือว่านายโอวัยยี่สิบเก้าปีบริเวณไฟแดงตู้ยามประชาร่วมใจ
ในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรนะคะ
คือไล่ตามมาแล้วก็มีการปิดล้อมกันแล้วเกิดการยิงประทะกัน
นายโอคือสถานการณ์ตอนนี้คือนายโอไปจี้ชิงรถกระบะคนอื่นมา

แล้วก็ใช้ปืนจี้คนขับขับรถไปให้เขา
แต่คนขับไหวตัวทันลงมาจากรถ
คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ว่านายโอนั่งอยู่ฝั่งข้างแล้วก็ไม่มีคนขับรถ
ตำรวจเขาก็ลงมาล้อมก็พยายามที่จะจับกลุ่ม
แต่นายโอไม่ยอมให้จับแล้วก็ต่อสู้ด้วยการยิงออกมา
สุดท้ายเลยถูกยิงเสียชีวิตในรถนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
คือก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยเขาไล่ล่านายโอมาตั้งแต่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะคะ
ตลอดเส้นทางที่หลบหนีนายโอยิงใส่เจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
แล้วก็ชิงรถประชาชนมาตลอดเส้นทางเลยจนกระทั่งรถเนี่ยติดไฟแดงที่กลางแยกไฟแดงที่เกิดเหตุนี่แหละ
อย่างที่บอกว่าเขาประกาศชัดเจนว่าจะไม่ขอมอบตัวเพราะไม่อยากติดคุกอีกแล้ว
นายโอเข้าคุกบ่อยมากเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกจากคดียาเสพติด
แต่ก็ยังคงก่อเหตุซ้ำซ้ำแบบเดิมนะคะ ในวันเดียวกันค่ะ
ตำรวจสพบางสาวทงก็ได้คุมตัวผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
มีทั้งหมดรวมแล้วรวมนายโอด้วยเนี่ยคือแปดคนนะคะ มีนายเอ่อมีมีหลายคนนะคะ
ซึ่งซึ่งผู้เสียหายคือผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายชัยประสิทธิ์บุญเลิศวัยสามสิบสี่ปี
ที่ถูกฆ่าแล้วก็นำไปฝังดินในป่าพื้นที่ตำบลคลองบ้านโพ
หนึ่งในตัวแปรสำคัญก็คือคนนี้ค่ะนางสาวแปรทิพย์โลกรักหรือว่าปลาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
คนที่เป็นกิ๊กกับผู้ตายแล้วก็มามีแฟนใหม่คือนายโอนี่แหละก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นนกต่อแล้วก็ไม่ได้ร่วมทำร้ายนายตั้มเลยนะแต่ว่านายตั้มคนนี้เป็นคนติดต่อมาหาเอง
ก็คือเหมือนทักเมสเซ็นเจอร์มาแล้วจังหวะที่ทักมาเนี่ยมือถืออยู่ในมือนายโอพอดี
นายโอก็เลยสวมรอยคุยเป็นคุยเป็นเธอแล้วก็ลวงออกมาแล้วก็ทำร้ายกันจนตาย
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องจริงก็พามาทำแผนแล้วก็ไปจุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ของในตั้ม
และจุดที่ทิ้งร่างของนายตั้มในซอยวัดบัวโรยอยู่ห่างกันสองกิโลเมตรค่ะ
ทีนี้ตอนแรกเนี่ยทิ้งเอาไว้ที่ที่ใกล้กันในซอยวัดบัวโรย
แต่พอกลุ่มผู้ต้องหาเห็นข่าวออกว่าเจอรถจักรยานของนายตั้มนายโอก็เลยสั่งว่าให้ไปเอาศพนายตั้มมา
แล้วเอาไปฝังที่ฉะเชิงเศร้าเอาไปอำพลางซ่อนเร้นศพอีกทีหนึ่ง
ทำใจไม่ได้แล้วก็ทนไม่ไหวปรีเข้ามาแล้วก็ตบเข้าไปที่หัวของนางสาวปลา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบมากันตัวออกไปเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็บานปลายนะคะ
ด้านนายมานพบุญเลิศพ่อของผู้ตายก็บอกว่า
รู้สึกสบายใจที่เจ้าหน้าที่สามารถจับตัวคนที่ฆ่าลูกได้
เพราะถือเป็นการกระทำที่โหดร้ายจนอยากให้ผู้ก่อเหตุทุกคนเนี่ยตายตามลูกชายไปเลยด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้รับโทษประหารค่ะ
ส่วนนายโอที่ถูกจับตายก็ถือว่าสมควรแล้วพ่อบอกว่าชีวิตมันก็ต้องแลกด้วยชีวิตแบบนี้แหละ
ก็อยากจะให้มันตามกันไปให้มันตามไปแบบลูกผมแค่นั้นแหละ
มันได้รับโทษสะสมกับที่พวกมันทำอะค่ะพี่

ประหารได้ก็ประหารเลย
ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็บอกว่า
การวิสามันฆาตกรรมนายโอเนี่ยเป็นไปตามยุทธวิธีนะคะไม่ได้เกินกว่าเหตุ
เจ้าหน้าที่พยายามสกัดผู้ต้องหาทุกวิถีทางแล้วแต่ผู้ต้องหาไม่ยอมหยุด
แล้วก็เกิดการไล่ล่ากันถึงสามจังหวัดนะคะแล้วสุดท้ายในจุดสุดท้ายเนี่ย
ผู้ต้องหาคือยิงสวนออกมาจากรถพยายามยิงเจ้าหน้าที่
ก็ต้องมีการยิงตอบโต้กันและทำการวิสามันฆาตกรรม
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหาก็ให้การบอกว่าคนที่ทำร้ายนายตั้มผู้ตายเนี่ย
คือนายโอคนเดียวแต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่ออยู่ดีค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อไปก่อนซึ่งมูลเหตุจูงใจในการฆ่า
ก็คือเรื่องของหึงห่วงเรื่องเดียวเลย
หลังจากที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้ว
ก็นำตัวผู้ต้องหาทุกคนไปฝากขังทันทีค่ะ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือของเราด้วยนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ